เอาล่ะมาต่อประเด็นร้อนประเด็นที่เราเปิดไว้วันนี้ว่า
ยังมีแบบนี้อีกหรือนั่นคือการรับน้องโหดนั่นเองนะครับ
ก็ได้รับรายงานวานนี้ว่าเป็นนักศึกษา
ด้านด้านอาชีวะด้านเทคนิคเทคโนต่าง

ถูกต้อง ปรากฏว่าวานนี้ โอ้โห แมนมาก ๆ เลย ค่ะ
ผู้บริหารของสถาบันเทคโนโลยีสยามนะครับหรือสยามเทคเนี่ย
ก็ลุกขึ้นแล้วก็ยอมรับกลางวงประชุมนะครับของผู้บริหารระดับสูง
ของสถาบันเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย แล้วบอกว่าเป็นนักศึกษาของตัวเอง ค่ะ
เรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันครับเพราะว่าสิ่งที่เห็นในภาพนี้
มันดูรุนแรงอย่างมากเลยทีเดียว
วันนี้นะครับอาจารย์จอมพงษ์มงคลวนิช
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม และเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งคือ
นายกสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย
ได้ลุกขึ้นยืนยอมรับในที่ประชุมผู้บริหารอาชีวศึกษา
ว่านักศึกษาที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้
เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามของตนเอง
ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยรุ่นพี่อาจจะถูกลงโทษถึงขั้นพ้นสภาพนักศึกษา

จะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายฮะ
เพราะว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนี่ค่อนข้างรุนแรง
และเป็นการทำร้ายร่างกายอย่างแน่นอนนะครับ
ด้านพลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ซึ่งก็เป็นอยู่ในที่ประชุมด้วยนะคะ
กล่าวว่าเมื่อผู้บริหารยอมรับแบบนี้
ก็อยากให้ตรวจสอบมาตรการต่างๆ

เป็นหน้าที่ของสถานศึกษาที่ต้องหาทางให้เด็กปลดปล่อยในสิ่งที่ถูกต้อง
และการลงโทษเด็กก็ให้พิจารณาไปตามความเหมาะสม
แต่ว่าก็ไม่อยากให้รุนแรงนะคะ

เมื่อวานนี้รุ่นพี่เขายืนยันว่าเป็นการกดชัตเตอร์ในจังหวะที่ไฟมันลุกฟึบขึ้นมา
และด้วยรูรับแสงของภาพที่กว้างขึ้น
ก็เลยทำให้ดวงไฟเนี่ยเห็นมากกว่าปกติ อันนี้คือสิ่งที่รุ่นพี่เขาพยายามชี้แจงนะฮะเพราะว่าบอกเขามองด้วยตาเขามันเห็นมันมันออกนิดเดียวเองครับฟิ บเดียว แต่จริงๆนี้กล้อง อื ม
จับไว้ได้ก็เหมือนกับเวลาเรา ใช้ภาพถ่ายความเร็ว เห็นกระสุนวิ่งทะลุน้ำอย่างนี้เห็นไหมฮะ มันจะออกมาเยอะ มากซึ่งนั่นก็คือความจริงนะที่มันออก มา ค่ะ อื ม ค่ะ
แต่ว่าตาเรามองไม่ทันนั่นเองแต่กล้องเนี่ยมันจับไว้ได้
ซึ่งเรื่องนี้ก็เรียนตรงๆนะครับว่าการรับน้องแบบไม่สร้างสรรค์แบบนี้
สังคมไทยเรากำลังจะต้องได้รับการปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงมัน ใช่
นะเพราะที่ผ่านมามันเหมือนเป็นความเชื่อนะ
มันเป็นอะไรที่มันฝังไว้ในหัวว่าเนี่ยต้องรับแบบนี้ต้องโซตัส
หลอมละลายพฤติกรรมน้องๆจะได้แบบว่าเคารพรุ่นพี่
คือไม่มีอะไรมากผมเองเคยถูกโซตัสมาก่อน
เข้าใจกันว่าการความรุนแรงหรือการวาก
จะทำให้เกิดภาวะความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะได้
ซึ่งผมบอกเลยว่าใช่ฮะแต่ชั่วคราวฮะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างถาวร
สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างถาวรคือความสร้างสรรค์ที่จะต้องนำพาไปสู่
ความอบอุ่นในการเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันน่าจะดีที่สุดนะครับ ใช่